สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะฝนที่เข้ามาตกในประเทศไทยระยะนี้เรียก
เรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าค่ะฝนเนี่ยจะเน้นตกทางตะวันตกของ
แต่ละภาคนะคะเนื่องจากมีมรสุมปะทะเข้ามา
ส่วนฝั่งตะวันออกเนี่ยฝนค่อยลดลงค่ะ
คุณผู้ชม จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
เน้นตกช่วงหลังบ่ายไปแล้วนะคะจุดใดไม่มีฝนค่อนข้างร้อนอุณหภูมิสูงสุดเกือบ สี่สิบ องศา
ค่ะขยับไปดูภาคกลางกับภาคตะวันออกนะคะมีฝนพอได้น้ำได้เนื้อค่ะคุณผู้ชม
ร้อยละยี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ เน้นตกหนักด้านทิศตะวันตกของภาค คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจุดใดไม่มีฝนเนี่ยค่อนข้างร้อนอบอ้าว
แดดจัดส่วนใหญ่ฝนตกช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะดำดิ่งไปใต้ท้องทะเลของออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชม
ไปดูภาพนี้ค่ะเพราะว่านี่คือแนวปาการังที่ใหญ่ที่สุดของโลกแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่นอกชายฝั่งของประเทศออสเตรเลียมีความสำคัญมากค่ะ
เพราะว่ามีปากการังหลากหลายสายพันธุ์

และนี่คือรูปการณ์วันนี้ สวัสดีค่ะ